ไปดูบัติเหตุกันหน่อยนะคะผู้ชายคนนึงค่ะขับรถจะพาลูกออกไปเที่ยว
หกขวบคนนึงสามขวบคนนึงนะคะ
ขับออกไปปรากฏว่าไปพุ่งชนกับรถกระบะรถบรรทุกหกล้อค่ะ
พุ่งชนแบบอัดเข้าไปเลยด้านหน้ารถจนถึงที่นั่งคนขับเนี่ย
ยุบหมดเลยนะคะ ตัวคนขับเนี่ยติดอยู่ในรถออกมาไม่ได้ ยุบไปเลย
แต่เคราะห์ดีลูกปลอดภัยค่ะแล้วก็นี่แหละเป็นวินาทีที่เจ้าหน้าที่เขาต้องไปช่วยเหลือ
ใช้เครื่องมือตัดถ่างในการนำร่างคนขับออกมาให้ได้ โอ้โห รถนี่พังยับเยินเลยนะ
เยินจริงค่ะเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องช่วยเหลือผู้ชายคนนี้แหละค่ะ
เป็นคนขับรถยนต์อีซูซูมิวเอ็กซ์สีดำทะเบียนกไก่ต่อเต่าเจ็ดห้าเก้าหนึ่งฉะเชิงเทรานะคะ
อย่างที่บอกว่าตั้งแต่หน้ารถจนถึงที่นั่งคนขับเนี่ยพังยับเยินเลย
พวงมาลัยเนี่ยนะคะมันไปกดทับบริเวณขาทั้งสองข้างของคนขับ
จากแรงอัดกระแทกก็เลยไม่สามารถที่จะออกมาเองได้
แต่ว่ายังดีนะเขายังมีสติแล้วก็ตอบโต้ได้
ก็ประสานงานหน่วยกู้ภัยให้เอาเครื่องมือตัดถ่างมาช่วยเหลือค่ะ
ใกล้ๆกันมีรถบรรทุกหกล้อสีฟ้า ทะเบียน แปดสอง สี่ศูนย์หกสี่ ปราจีนบุรี
บรรทุกมันสำปะหลังตกลงอยู่ร่องกลางถนนนะคะ มีนายประเสริฐศรีทาหลอดเป็นคนขับรถค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสาย สามห้าเก้า จากเขาหินซ้อนมุ่งหน้าสระแก้วนะคะ ประมาณสัก สิบเอ็ดโมงครึ่งเมื่อวานนี้
ตำรวจสภวังคูตรวจสอบที่เกิดเหตุก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บสามคนค่ะ
คนแรกแน่นอนเลยคนขับรถนั่นแหละค่ะที่เป็นคนพุ่งชนนะนายทวีศักดิ์เงาศรีอายุสี่สิบเอ็ดปี
อีกสองคนเป็นเด็กหญิงวัยหกขวบและเด็กชายวัยสามขวบ
ลูกของนายทวีศักดิ์คนขับรถเนี่ยแหละค่ะก็นำตัวส่งโรงพยาบาลสนามชัยเขตแล้ว
อาการปลอดภัยกันทั้งคู่ ส่วนนายทวีศักดิ์ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลกบินบุรีค่ะ
ลูกสาวของคนขับรถบรรทุกหกล้อที่นั่งมาด้วยเนี่ยนะคะก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่า
พ่อเนี่ยขับรถออกมาจากสวนจะไปส่งมันสำปะหลังก็ขับอยู่เลนซ้ายค่ะ
อยู่อยู่ได้ยินเสียงดังโครม คือมีรถเนี่ยมาชนท้ายรถพ่อ
รถพ่อเนี่ยถลายตกลงไปในร่องกลางถนนเลยค่ะ
ฝ่ายนายทวีศักดิ์เองก็เล่าเหมือนกันนะคะว่าออกจากบ้านมากับลูกเนี่ยจะไปซื้อเครื่องสำอาง
ออกไปไม่นานเองแล้วก็มาพุ่งชนรถบรรทุกหกล้อนี่แหละ
ตำรวจสพวังคูก็บอกว่าเดี๋ยวจะเรียกทั้งคนขับรถบรรทุกหกล้อ
แล้วก็คนขับนายทวีศักดิ์เนี่ยมาพูดคุยกันอีกครั้งแต่ก็ต้องรอให้นายทวีศักดิ์อาการปลอดภัยก่อนนะคะ